เรื่องของการทำพิธีโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่ป่วยแล้วหาสาเหตุไม่ได้หรือไปรักษาที่โรงพยาบาลแล้วไม่หายชาวบ้านเขาก็มารวมตัวกันทำพิธีกรรมแบบนี้ครับ
โอ้โหเอาดูผ่านผ่านเผินเป็นพิธีกรรมที่สนุกสนานอยู่นะ ดูรื่นเริงอยู่นะออกมารำออกมาม่วนกันนะ
แล้วถ้าพูดในเรื่องของพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับการไหว้ผี เราก็จะนึกถึงผีฟ้าเอ่ยพวกเราเต้นรำ
อารมณ์แบบนั้นน้องใบตองคุณชิสา อย่างนี้เลย

ที่จัดขึ้นที่บ้านของครูบาหรือผู้รักษา

ที่หมู่บ้านสำโรงโคกตำบลกุฎน้ำใส
อำเภอจตุรัสจังหวัดชายภูมิ
นี่เป็นพิธีกรรมโบราณที่ชาวอีสานเขาน่ะ
ทำกันมานานแล้วนะ

อาจจะมีความแตกต่างไม่เหมือนกัน
เรื่องของการแต่งกายหรือพิธีกรรม

ตรงที่ว่าเหมือนเป็นการขอพร
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยให้
โดนบันดาลให้คนที่เขาป่วย
แล้วไม่สามารถรักษาให้หายได้

พูดง่ายเป็นการเพิ่มเติมเสริมกำลังใจนั่นเองนะครับ
หลายคนนะไปหาหมอแล้วมีอาการป่วย

แต่ตัวของคนคนนั้นยังไม่หายป่วย
เขาก็จะมาพึ่งการรักษาทางใจ
กับพิธีกรรมลงขวงผีฟ้านี่แหละครับ
พิธีกรรมของเขานะฮะจะมีการถวายดอกไม้
พร้อมบอกกล่าวครูอาจารย์ผีฟ้าแต่ละองค์
จากนั้นจะมีการรำวงสวงอย่างที่เห็นในนี้

แล้วนอกจากนี้ยังมีการเสี่ยงทายฟ้าฝนด้วย
เพราะว่าพิธีกรรมแบบนี้มันก็เกี่ยวข้องกับวิถีของชาวบ้าน
ชาวบ้านส่วนใหญ่เขาก็เป็นเกษตรกร
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องพึ่งพาในเรื่องของฟ้าฝนอากาศ

ก็เป็นเรื่องของพิธีกรรมที่สร้างกำลังใจให้กันและกัน

จากคุณแทมมี่สาวอิงฟ้าธิดาขวัญเขาจำ